ดูกันหน่อยสำหรับการขับเคลื่อนประเทศให้เป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
เรารู้ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจกันแล้วรู้ในเรื่องของการค้ากันแล้ว
แต่เรื่องของคุณภาพชีวิตเองก็สำคัญนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตหลังเรือนจำ

แต่คนที่เข้าไปแล้วแล้วออกมาแล้วเนี่ย
ตราหน้าว่าเป็นคนคุก
แล้วแบบนี้จะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตเขา
หรือมีการทำให้เรือนจำไทยของเรากลายเป็น สี่จุดศูนย์ ได้ไหม
จะทำอย่างไรวันนี้ติดตามกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่คุณมิ้นเกริ่นไปเนี่ย
เป็นเรื่องที่พูดกันมายาวนานว่า
เราจะพัฒนาคุณภาพผู้ต้องขังได้ยังไง
เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเป็นภาระกับสังคม

มาตอนหลังเนี่ยข่าวเรื่อง คนดังไปติดคุกก็เยอะ
ผสมกับข่าวที่เขากำลังขับเคลื่อน ประเทศไทยไปสู่ ประเทศไทย สี่จุดศูนย์
เอาเอาสองจับสองเรื่องนี้มารวมกัน
ผมได้อ่านบทความชิ้นหนึ่งชอบใจครับ
ขอนำมาขยายผลหน่อยเถอะ
บทความชิ้นนี้ มิติใหม่คุกไทย สี่จุดศูนย์
ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังได้ยังไง
เขียนโดยอาจารย์นิดาวันครับ
นิดาวันเพราะสุนทร ท่านเป็นคณะอยู่เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต

กรมราชธรรมก็ได้มีโครงการมากมายที่จะพัฒนาผู้ต้องขังนี่รูปของอาจารย์นะ
เพราะเขาเชื่อว่าเพื่อให้ว่าเมื่อพ้นโทษไปแล้วเนี่ย
อย่างมีคุณภาพ ให้มีความรู้ ให้มีอาชีพ
แล้วปรัชญาของกรมราชธรรมเขาก็คือว่า
คืนคนดีสู่สังคม
แต่ว่าโดยสภาพความเป็นจริงเนี่ย
มันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังหรอกครับ
เห็นไหมฮะเวลาปล่อยนักโทษล็อตใหญ่ออกมาทีไรสังคม

ดึกเวลาโจรไปฉกชิงวิ่งลาว
ปล้นมินิบาต ปล้นเซเว่นอีเลฟเว่น ปล้นปั๊มน้ำมัน
พอตำรวจจับได้เนี่ยคำสารภาพใกล้เคียงกันหมดเลยครับ
ไม่มีงาน ออกจากคุกมาไม่มีงาน
สมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ
เมื่อไม่มีงานทำสิ้นท่าก็ต้องมาฉกชิงวิ่งราวเขา

บางรายก็บอกว่าที่ต้องทำเพราะว่า

ฉะนั้นวงจรของชีวิตผู้ต้องขังก็อยู่อย่างนี้
ออกมาไม่มีงานทำหมดหนทาง

แล้วก็กลับเข้าไปเข้าคุกใหม่
กรมราชธรรมจึงคิดกันมาตั้งแต่

ว่าทำยังไงที่จะให้คนมาอยู่ในห้องขัง
มาพัฒนาศักยภาพ

เรื่องนี้ไม่ง่ายเพราะมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง

การฝึกอาชีพการให้การศึกษาเนี่ย
ที่ราชธรรมทันอยู่บางทีก็ไม่ตรงกับอาชีพข้างนอก
แต่เคยมีภาคเอกชน
เขาเป็นผู้ประกอบการขายกาแฟ

สอนวิธีการชงกาแฟ

ใครที่อยากจะมาเปิด

ชงกาแฟไม่เป็นเอาเขาไปสอนให้

ก็เลยมีแนวความคิดขึ้นมาว่า

ให้ภาคเอกชนที่เขามีจิตอาสา
ผู้ประกอบการที่มีจิตอาสา

ไปใช้ทุนมากเกินไปก็ไม่มีทุน

ออกจากคุกมาก็เอาไปประกอบอาชีพได้

ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยมีแนวความคิดขึ้นมา

เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่า

อยู่ในสังคมได้ยังไง

คนที่ออกมาจากคุกเนี่ย
สังคมไม่ยอมรับ
เมื่อสังคมไม่ยอมรับก็มีปัญหา
สังคมไม่ยอมรับที่เห็นชัดก็คือว่า

พอรู้ว่าเคยติดคุกเนี่ยเขาไม่เอา

ที่มาสมัครโดยไม่ใช่คนที่ออกมาจากคุก

ไม่มีจริงไปเลือกแรงงานต่างด้าวมาทำงาน

ฉะนั้นพอทัศนคติเป็นอย่างนี้
คนที่ออกมาจากคุกหางานทำยาก
หางานทำยากและสุดท้ายขึ้นมาก็ไปวน
ไปทำในเรื่องที่ไม่สุจริต
ฉกชิงวิ่งลาวเขา ทำยังไง

ประวัติของผู้ต้องขังที่พ้นโทษมาเนี่ย
ทุกวันนี้เนี่ยถูกบันทึกไว้

สมัครงานที่ไหนนายจ้างก็ถาม
มีข้อเสนอว่าลบไปเลยได้ไหม

มีข้อเสนอนะจากภาคเอกชนนะ

ประวัติต้องโทษเป็นข้อมูลส่วนบุคคล

แปลว่าเวลาไปสมัครงานที่ไหน
ผู้สอบสัมภาษณ์หรือนายจ้าง
ไม่ต้องถามว่าเคยติดคุกมาหรือเปล่า

ไม่ถามเป็นประวัติส่วนตัว
ไม่เอาเรื่องนี้มาเป็นเงื่อนไข
ในการทำงานได้ไหม

โอกาสที่เขาจะได้งานทำเนี่ย

นี่คือข้อเสนอในวงเสวนา

ทำยังไงที่จะแก้ระเบียบเปิดโอกาส
เอกชนที่เขาเป็นจิตอาสาเนี่ย
เขาจะได้ไปฝึกอาชีพ
ออกมาแล้วทำยังไงที่จะลนรงค์

มาเป็นเงื่อนไขไม่จ้างงาน
ทำยังไงที่จะไม่บันทึก

เรื่องนี้จะต้องทำค่อยเป็นค่อยไป

เขาจะได้มีโอกาสกลับเนื้อกลับตัว

ก็เป็นไปด้วยความลำบาก

เรื่องนักโทษในคุกแออัด

มีประชากรหรือผู้ต้องขังประชากรคุกเนี่ย
อยู่อันดับต้นของโลกนะครับ

เปรียบเทียบกับประเทศที่เขามีประชากร

ตอนหลังเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นนักโทษ

ผมได้ข้อมูลจากดรกิติพงศ์กิติยรักษ์

กระทรวงยุติธรรมมาก่อน

เงินงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย

การบริหารจัดการดูแล

ขยายคุกไปเท่าไหร่ก็ไม่พอ

ค่าอาหารการกินต่อหัวต่อคน

ก็จะช่วยได้ส่วนหนึ่งคือออกมาแล้วมีงานทำ

ออกมาแล้วสักพักหนึ่งกลับเข้าไปใหม่

เสวนากันอย่างนี้ผมคิดว่า

อันนี้ก็เป็นประเด็นที่

ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ให้ผู้ต้องขังเข้าไปทำงาน

จะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขยังไง

เพื่อไม่ให้มีบาปติดตัว

มาขยายผลหน่อยต้องขอบคุณ

คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต

หวังว่าภาครัฐที่เกี่ยวข้อง

ให้ภาคประชาชนอาสา

เข้าไปในคุกแล้วแจ้งความจำนงว่า
ไปสอนอาชีพง่าย

ตอนนี้ภาคประชาชนจิตอาสาเนี่ยเยอะ
อย่างที่บอกแล้วร้านกาแฟเนี่ยนำร่องไปก่อนแล้ว

นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ที่จะคือเรื่องของประวัติก็เรื่องหนึ่ง
เพราะว่าบางทีใจเวลาเห็นข่าว

จะพ้นโทษมาแล้วมาก่อเหตุอีก
อยากรับก็อยากแต่บางทีก็ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจไง

คนที่ติดคุกมาพอออกมาเนี่ยเขาอยู่ในชุมชนลำบากนะ เออคนไม่ยอมรับมองด้วยสายตายีบเหยียด อยู่ไม่ได้เพราะคนรู้หมด คนไม่ยอมรับ

แล้วสุดท้ายขึ้นมาถ้าคุณก๊อฟคุณมิ้นจำได้นะ

ไอ้ที่ไปปล้นปั๊มน้ำมันได้เงินไม่กี่ร้อยบาทหรอก

ภาพอย่างนี้ทั้งนั้นว่าออกจากคุกมาไม่มีงานทำ
เมียท้องลูกไม่มีจะกินนมอะไรทำนองนี้
เออมันต้องแก้ทำยังไง
ใช่คือทั้งความเข้าใจของการปรับปรุงข้างใน
และความเข้าใจของคนที่อยู่ข้างนอกด้วยก็ต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ

ใช่ครับประชาชนทุกคนก็ต้องให้โอกาสพวกเขาด้วย
ถ้าเขากลับตัวกลับใจแล้วก็ให้โอกาสในการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้ต่อไปนะครับ